วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยหม่อมถนัดแดก

พอดีเขาชื่อแบบนี้จริงๆเราจำเป็นต้องอ่าน
จะไปอ่านถนัดแก๊กก็คงจะไม่ได้

คืออยู่ดีเนี่ยนะฮะก็ไปโพสต์เมนูไก่หลุม
แล้วก็สาธิตการทำด้วยนะฮะ
ก็คือเอาเจ้าไก่เป็นเนี่ยคุณผู้ชมครับ

เอาไปฝังอยู่ในดินนะครับ
แล้วก็ให้หัวมันเนี่ยโผล่ออกมา

ไว้อย่างนี้สองสัปดาห์โดยที่ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำไม่ให้อะไรมันกิน
แต่หยอดแค่กะทิให้มันกิน

ทำแบบนี้ เนี่ยมันทรมานเกินไปทรมานมันนะ
แต่ในมุมของทางฝั่งแฟนคลับหรือแม้กระทั่งตัวของหม่อมถนัดแดก
เขาบอกว่ามันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน

ที่เขาจะทำหรือกินกันแบบนี้เขาว่าอย่างนั้น
ถิ่นไหนอะคะ เนี่ยนะครับเอ่อ

ก็เป็นคนที่ตกปลากินเคยเชื่อดไก่กิน
แล้วก็ล้มหมูด้วยสมัยอยู่บ้านมงค์บนดอยเนี่ยนะฮะ
เข้าใจเรื่องห่วงโซ่อาหารวิถีทางธรรมชาติ
แล้วก็การดำรงชีวิตแต่เมนูลักษณะนี้เกินเลยไปหน่อย
อันนี้คนเข้ามาบอกว่ามันไม่ถูกเรื่อง
เขาบอกเกินเกินของความเป็นมนุษย์ควรมีเมตตาหน่อยนะ

ไม่ได้หมายถึงงดเว้นการฆ่าสัตว์แต่การดำรงชีพ
มันควรจะมีความการุณต่อสัตว์ที่เป็นอาหารบ้าง

ล่าสุดหม่อมถนัดแดกก็โพสต์ข้อความลงในเพจนะครับ
บอกว่าคลิปนี้เนี่ยลบออกไปแล้วนะครับต้องขออภัย
หากทำให้หลายคนนั้นไม่สบายใจต่อไปจะระวังให้มากขึ้น

คือถ้าสมมุติว่าอาหารที่เรากินบางอย่าง
แต่เราไม่เห็นวิธีการทำของเขา
เราก็จะไม่รู้สึกใดๆทั้งสิ้นถูกไหม
แม้กระทั่งหมูอย่างเงี้ยอย่างเวลาเขาฆ่าเนี่ย

คือมันต้องปกหัวนะมันก็ได้ยินเสียงอี๊ด

ก็กรอกโฟกาก็ตับห่าน

อันนี้เขาเหมือนว่าว่า

เขาดันมาทำให้เห็นวิธีการทำ

แต่ที่พูดมาทั้งหมดก็ไม่เห็นด้วยนะ

บางคนก็มองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์

เชือดไก่เชือดเชือดหมูกิน
เข้าใจนะพี่อย่างแต่หมู่บ้านที่
ล้มวัวล้มหมูแล้วก็กินทั้งตัว

ถ้าเกิดสมมุติคุณทำเพื่อทานจบ

เพื่อขายลงในโซเชียล

แต่ก็เข้าใจทั้งสองมุมมองนะ

นะไก่มันจะได้เนื้อนุ่มอะไรอย่างเงี้ยอืมอะไรอย่างเงี้ย
ไก่ตอนเขาก็เลี้ยงแบบ นี่จะว่าไปนะ
คือหลังจากได้ไก่แล้วค่อยมาทำกรรม

หมายถึงอะไรไอ้ไอ้ไอ้ไก่ดำที่ไอ้เผ็ดอะเหรอ

ไม่เกี่ยว ไม่ก็คือเอาไก่ไปย่าง
ไม่ใช่ไก่ดำที่ฝรั่งเศสที่กินกันน่ะ
คือเจ้าของร้านอะเขาเขาเขาเรียกอย่างนั้นไม่ใช่เหรอจริงมัน
ก็คือไก่มันไม่ใช่ของฝรั่งเศสหรอกมันเป็นของ บราซิลหรือลาตินอเมริกาอะไรอย่างนี้แหละ
แล้วมันก็ได้สูตรนี้มาเขาก็เอาไก่เนี่ยมา
ย่างใช้วิธีการย่างมันจะเป็นเกรียมๆไง เออแค่นั้นเอง ไม่ใช่ สีดำ ไม่ใช่ไก่ดำ อ๋อไม่ใช่ว่าดำปิดปีนะไม่ใช่ไหม ไม่ก็ไม่ใช่ไก่ดำปิดปี ไก่มันไม่มีดำหรอกค่ะ ถอนขนสีดำออกมันก็คือเนื้อเป็นสี
มันมีมันมีไก่ดำพี่กรามยันกระดูกเลยเพิ่งมาออกรายการตลาดสดพระราม
น้องคนหนึ่งส่งมาในทวิตเตอร์บอกอยากได้มงสามบอกแล้วไก่ที่ถูกขังในกรงแคบ
ไปไหนมาไหนไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์ไหมคะเผื่อ
ให้ออกไข่เพื่อให้ออกไข่อย่างเดียวตลอดชีวิตจนกว่าจะตาย

อันนี้เขาบอกมาแบบนี้นะฮะ
แต่อันนี้มันก็คือเป็นอันนั้นใน
เดี๋ยวฉันก็จะพูดยาวไปอีกว่าแล้วหมูหันล่ะ
เธอมันรู้จักวิธีการที่เขาจะฆ่าหมูหันให้เรากินไหม

โอ้ยตายมันไล่ ให้มันวิ่งวิ่งตีวิ่งวิ่งวิ่งจนกระทั่งตาย

เมื่อกี้เอาเรื่องเอาเรื่องไก่ที่ว่าขังอยู่ในกรงเนี่ย
เอาไก่ไปอยู่ในนั้นไม่ทารุณกรรม
ก็ทา
แต่นั้นก็ให้เขากินข้าวปกติแต่อันนี้มันคือไม่ให้กินอะไรเลย

เป็นระบบอุตสาหกรรมเราก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงนะ

นี่มันอีกตั้งหลายอย่าง ไม่ได้จริง ถ้าเกิดจะย้อนมาถามพี่แบบนี้พี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันอะ ร้านหูฉลาม
ว่าไอ้ไก่ที่ถูกขังอยู่แล้วให้ไข่ออกมามันไม่ทารุณกรรมเหรอแต่อันนี้
น้องคิดดูดิไอ้นั่นน่ะมันอยู่แล้วก็ไข่ใช่ไหม
แต่อันนี้มันอยู่ในดินอะแล้วไม่ให้มันกินอย่าง อื่นเลย ค่ะ
โผล่มาแต่หัวมัน หยอดแต่กะทิ โผล่มาแต่หัวอย่างงี้สองอาทิตย์อะ
แสดงว่าตอนเอาขึ้นมาก็คงอ่อนปกเปียกเลยใช่ไหม
ใช่ เดินไปไหนเลยอะมันก็เหมือนกับแบบว่า ติดเตียงอะอยู่อย่างนั้นอะ ล่วงไปเลยไม่ต้องถอน
เรานั่งนานยังลุกขึ้นมายังเป็นเหน็บเลย เธอเข้าใจไหมล่ะ
นั่งนานเรายังเจ็บตัว เลิกกินหมูสิเพราะเดี๋ยวมาป๊อกอีทนะเอามา
แต่ถ้าเกิด น้อง คนนี้ยังไม่ ค่อยเข้าใจอยากได้มงสามยังไม่เข้าใจแ วะมาที่ ไทยรัฐ เห็นไหมล่ะมันอีกตั้งหลายอย่าง ไม่ เข้าใจ
พร้อมกัน พี่เขาบอกว่ามันเป็นอุตสาหกรรม ใช่เป็นอุตสาหกรรมคือ
คือถ้าเรา มีคนถามอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องก็ก็จะให้ตอบยังไง มันต้องทำ
อยู่ในระบบเราก็อยู่ในระบบอุตสาหกรรม คือจริง
ไม่จริงพี่ ทุกอย่างอะมันเป็นห่วงโซ่อาหาร
ถูกไหมพี่มันคือห่วงโซ่อาหารอธิบายอย่างนี้แล้วกัน
โซ่อาหารถามว่าไปตกปลามาปลาทรมานไหม
ก็ทรมาน กว่าที่จะดึงมันขึ้นมาแล้วก็กินทรมาน
หรือแม้กระทั่งกุ้งเนี่ยกุ้งมังกรเนี่ยนะฮะมันก็เป็นกุ้งที่เรียกว่ามีความรู้สึก

กินกุ้งมังกรเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทมัน มันก็ ตัวมัน ใหญ่

แต่ไอ้วิธีการแบบนี้ไอ้ที่ว่าเอาไปฝังอยู่ในดิน
เนี่ยมัน โหดไปหน่อยอันนั้น
อยากให้น้องเข้าใจด้วยนะก็เข้าใจแหละว่า
ก็ง่ายสุดกินมังสวิรัตสิคะ

กินมังสวิรัติก็จะได้สะอาด
ให้ขำๆเป็นหม่อมถนัดแดก เพราะอย่างอย่างหม่อมถนัดศรีคือให้รางวัลถูกไหมคะก็คือให้ให้แบบ ให้อ่าเป็นการันตีว่าร้านนี้อร่อย มิชลินอะ
เป็นเชียร์ชวนชิมถนัดสี น้องมุมยิ้มพูดดีบอกว่าพูดไปก็คงไม่จบหรอกค่ะ
แต่ทางที่ดีคือมันเป็นวิถี
แต่เราควรเอาวิถีที่โหดร้ายเนี่ยออกมาเผยแพร่เหรอ
คะ ทุก อย่างมันมีวิธีของมันอยู่ เออก็นั่น แหละแค่นั้นแหละ
ที่จะมีวิจารณญาณ
ว่าควรเอาออกสื่อให้เห็นว่ามันโหดร้ายหรือเปล่าเท่านั้น

ขอยืมคำพูดของน้องเวลาพี่โดนถามนะคะ

เมื่อกี้เราก็บอกว่ามันดันไปให้เห็นวิธีการทำ
เหมือนกับหมูใช่ไหมที่เวลาเขาฆ่าเราไม่เคยเห็นนี่

เหมือนที่เอาหมูบ้านมาเลี้ยงให้อยู่ให้มันวิ่งตลอดเวลา
ด้วยการเปิดกระแสไฟอ่อนเพื่อให้เนื้อมันเหมือนหมูป่า

หมูหันเนี่ยนะมันมันให้วิ่งจนใจขาดตายอะ เพื่อเนื้อได้

ตอนนี้คนเริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ